สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
เช้านี้ก็คงจะต่อยอดจากเหตุการณ์เมื่อคืน
มาคุยกันเรื่องของความรักของนักกีฬา
ใช่เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าเราควรจะต้องรู้หรือเปล่า เลยนะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
ดูจะคมมากเลยแต่จริงดูแล้วเขาไม่ทุกข์แล้วนะ

ว่าจริงเนี่ยก็ได้เลิกรากับอดีตคนรักนะครับ

ใช่ครับแล้วก็รายการที่เป็นรายการที่อาจจะเป็นประเด็น
ตรงที่ว่าเห็นอดีตแฟนเนี่ยได้ไปออกรายการก็คือ
ถ้าตามกระบวนการของหลักการทำงานพวกเรา
คือรายการเขาจะมีการอัดไว้ก่อน
ล่วงหน้าอาจจะหลายเดือนสองสามเดือนด้วยซ้ำไป
น่าจะเลิกลากันมานานแล้วล่ะ

เดี๋ยวเราไปติดตามประเด็นนี้กันหน่อยนะครับ
น่าจะจบกับประเด็นที่เราสองคนได้พูดไป
ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าหัวข่าวไปแล้วนะครับ

เจ้าตัวก็เคยคบหาดูใจกับรูเบนพุทธิพงศ์ดาวสม
ซึ่งเป็นนักบาสเก็ตบอลทีมชาติผู้ชายในภาพนี้นะครับ
ส่วนออนุมาเนี่ยก็เป็นนักวอเล็กบอลหัวเสา
นะครับตำแหน่งหัวเสาชื่อดังมือหนึ่งของทีมชาติไทยตอนนี้

ถูกต้องแล้วก็ช่วงหลังมีคนไปสังเกต
พอเห็นพอเห็นภาพรูเบนไปออกรายการเมื่อสักครู่นะครับ

แล้วก็เลยกลับมาดูใน สื่อโซเชียลนะครับ
อย่างเช่นไอจีของทางอรุมาก็เห็นข้อความตัดเพาะความรักคุณชนะ
น้องออนเขาก็ชี้แจงผ่านไอจีของเธอว่าเธอน่ะ
ดับไฟให้กับรูเบนไปนานแล้วที่บอกว่าดับไฟเนี่ย
เพราะว่าที่รายการที่เขาไปออกมันต้องมีการดับไฟเพื่อเลือก

มานั้นดับไฟเพื่อไม่ชอบเพื่อไม่เลือก

ประมาณนั้นเธอบอกว่าดับไฟให้กับรูเบนมานานแล้ว
นานเกือบปีแล้วไม่ได้ติดต่อกันมาพักใหญ่

เพราะว่าเปิดดูข่าวที่หลายคนส่งมาให้
หรือว่าข้อความที่สื่อถึงความรู้สึกเท่านั้นไม่เกี่ยวอะไรกับความสัมพันธ์กับรูเบน
และยังบอกอีกว่ามีคนเข้ามาคุยด้วยสักระยะหนึ่งแล้วนะมาดามหัวใจไง
เพราะฉะนั้นช่วง นี้ไม่คิดอะไรมากแล้วสบายอ่า ครับ
เขาก็บอกว่าอย่าลืมแล้วการทิ้งท้ายว่าอย่าลืมเชิญไปออกรายการแบบนี้บ้างนะครับ
แต่ตอนนี้ติดแข่งอยู่แล้วก็บอกว่ากำลังคิดที่จะสละโสดด้วย
ก็เลยคิดว่าคงอาจจะไม่ไปออกรายการนี้แล้ว
เรื่องนี้ไม่ดราม่าด้วยเพราะว่าจริงแล้วเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติทั้งคู่
ยังไงก็ต้องเจอกันในเวทีการแข่งขันบ้างนะครับ
ตอนนี้โฟกัสเรื่องของกีฬาอย่างเดียวเรื่องของการแข่งขันนะครับ

ส่วนความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่
กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมแข่งขันรายการต่างในปีนี้
เมื่อช่วงเย็นที่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับได้เล่นเวทเทรนนิ่งที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย
ซึ่ง สอง ตัวหลักอย่างปลื้มจิตถิ่นขาวและวิลาวันอภิญญาพงศ์ก็มาฝึกซ้อมด้วย
โค้ดด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนเผยว่าเวลานี้เนี่ยเน้นปรับสภาพร่างกายของนักกีฬานะครับ
เพราะว่าแต่ละคนฝึกซ้อมกับสโมสรต้นสังกัดมันไม่เหมือนกันไง
แล้วก็จากนั้นจึงจะฝึกซ้อมระบบแล้วก็แท็กติกต่างๆเพื่อทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วอเล็กบอลก็จบดราม่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคนก็อยู่ในเส้นทางของตัวเองต่อ